คุณผู้ชมครับช่วงเช้าแบบนี้ผมเชื่อว่าหลายคนก็รีบเหมือนกันแหละ

แต่รีบอย่างไรก็ต้องเคารพกฎจราจร
ไม่งั้นจะเกิดเหตุการณ์ต่อไปนี้ครับ
โอ้โหมายังไงก็ไม่ทราบ
คุณผู้ชมเห็นนะว่ารถจักรยานยนต์หลายคันเขาจอดอยู่แล้วเขาก็ออกไปตามสัญญาณไฟเขียว

เนี่ยพร้อมกันทุกคันออกไปพร้อมกันนี่คือไฟเขียวจู่ด้านซ้ายมายังไงครับเนี่ย
แล้วก็ชนกันระเนละนาดเลยค่ะเพราะว่า
เขาฝ่าไฟแดงมามาด้วยความเร็วแล้วไปชนรถก็เฉียวชนล้มกันไปหลายคันติดติดกันเพราะว่าจังหวะนั้นคือกำลังจะออกพร้อมๆกัน
แล้วที่หมวกเขามีกล้องอยู่ก็บันทึกภาพเอาไว้ได้นะครับ
ทีนี้ทีมข่าวก็เลยสอบถามไปยังเจ้าของคลิป
เขาบอกว่าเกิดตอนแปดโมงเช้าเมื่อวานนี้เองนะฮะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นบริเวณแยกพระขนงซึ่งเป็นช่วงที่รถทุกคันกำลังรอจะออกจากไฟแดง
พอไฟเขียวปุ๊บก็ต้องไป และมีรถเนี่ยฝ่าไฟแดงมาไปชนรถคันอื่นทำให้มีคนบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้สองคน
คือรถคันที่ฝ่าไฟแดงมากับผู้หญิงเสื้อขาวในคลิปเนี่ยฮะคนนี้เขาโดนชนนะครับ ค่ะ
ไม่แน่ใจว่าผู้หญิงคนนี้ขาหักหรือเปล่าเพราะว่าล้มเสร็จปุ๊บรถทับอีกทีหนึ่ง
ใช่แล้วเธอดูเหมือนขยับลำบากด้วยคือคันฝ่าไฟแดงชนคันทางซ้ายของผู้หญิงเสื้อขาวนี่ก่อน
แล้วคันทางซ้ายเนี่ยก็มากระแทกรถเธออีกทีหนึ่ง

ระเนละนาดกันไปหมดเลยค่ะ เนี่ยฮะจังหวะนี้เนี่ยครับ
เนี่ยเป็นโดมิโน่เลยนะฮะกระแทกกระแทกกระแทกกันไป
คลิปนี้มีคนชมเยอะคนแชร์เยอะแน่นอนเข้าไปแสดงความคิดเห็นส่วนใหญ่ก็โอ้โห

ยาเยอะกว่าชมแน่นอนนะฮะก็บอกว่าทำไมไม่เคารพกฎจราจรนะครับ
ถ้าคุณเคารพกฎจราจรสิ่งเหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นนะ
เพราะว่ามันเป็นอันตรายทั้งตัวคุณและคนอื่นที่อยู่รอบตัวคุณนะฮะ
รีบแค่ไหนก็ต้องไฟแดงก็ต้องจอดนะครับ